เจ้าของรางวัลฟีฟ่าบัลลังดอร์คนล่าสุดค่ะ
ก็โฆษณาให้กับเครื่องดื่มเกลือแร่ยี่ห้อหนึ่งนะคะ
ซึ่งโฆษณาเรื่องนี้ค่ะ
คอนเซปต์ของโฆษณาเขาคือ Don't Go Down ค่ะ He doesn't talk much. They're wrong. He's been preaching to us all along. If you look, you can.
เครื่องดื่มเกลือแร่ชื่อดังนะคะ
ก็นำเรเนลเมซี่ซุปเปอร์สตาร์ของทีมบาเซลน่าค่ะ

ภายใต้แคมเปญที่ชื่อว่า Don't Go Down

ซึ่งเนื้อหาในโฆษณานะคะ

ใช้ผลงานในสนามมากกว่าคำพูด

เมซี่ที่ถือว่าเป็นนักเตะที่รูปร่างเล็กนะคะ

ฉุดกระชากลากถูทุกวิถีทาง

ที่ไม่เคยยอมแพ้ต่ออุปสรรค

เข้าไปทำประตูสุดสวยได้หลายครั้ง

ให้กับแฟนบอลทั่วทุกมุมโลกค่ะ
สำหรับเลโอเนลเมสซี่นะคะตอนนี้วัย ยี่สิบแปด ปีค่ะเพิ่งจะทำสองประตูนะคะช่วยให้ต้นสังกัดนั่นก็คือบาร์เซโลนาบุกไปชนะ
เซนอล สอง ประตูต่อศูนย์ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกที่แข่ง
ขันกันไปเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาค่ะ

ก็ยังส่งผลให้บาเซโลน่านะคะ
ทำประตูคู่แข่งได้ถึง หนึ่งหมื่น แมตช์
ในการแข่งขันอย่างเป็นทางการด้วยค่ะ